หลังจากที่อดีตนายทหารประจำกองทัพฟิลิปปินส์เนี่ยออกมาเปิดเผยว่า
โรดิโกดูเตอร์เต้นั้นตอนที่ยังเคยดำรงตำแหน่งเป็นนายกเทศมนตรีเมืองดาวาวเนี่ย
เคยมีคำสั่งประกาศที่สำคัญครับในการสังหารโหดประชาชน
แล้วก็บรรดานักการเมืองฝ่ายตรงข้ามนะครับ
ระหว่างการสืบพยานของคณะกรรมาธิการพิเศษของวุฒิสภาฟิลิปปินส์วันนี้
นายเอ็ดก้ามาโทบาโตอดีตนายทหารประจำกองทัพฟิลิปปินส์อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
ได้ให้การว่าเขาเคยได้รับคำสั่งจากนายโรดริโก ดูเตอร์เต้ ประธานาธิบดี
สมัยที่ยังคงดำรงตำแหน่งเป็นนายกเทศมนตรีเมืองตะวาว
ให้ลงมือสังหารแล้วก็ลักพาตัวประชาชนกว่า ห้าสิบ คน
โดยเหยื่อบางรายที่ถูกสังหารมีความผิดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ
แต่ถูกกำจัดเนื่องจากมีความสัมพันธ์กับนักการเมืองคู่อริของนายดูเตอร์เต้
และบางรายก็ถูกโยนให้จราเข้กินด้วยนะครับ
ขณะที่บางรายถูกนำร่างไปทิ้งทะเล
โดยมีการผ่าเปิดช่องท้องเพื่อไม่ให้ศพลอยขึ้นเหนือน้ำ
แล้วก็จะให้กลายเป็นอาหารปลา
นอกจากนี้ครับมีนักธุรกิจที่ร่ำรวยในจังหวัดเซบูถูกสังหาร
เพราะว่ามีความขัดแย้งเรื่องชู้สาวกับลูกชายของนายดูเตอร์เต้ด้วย
นายมาโทบาโต้นั้นบอกว่าเขาตัดสินใจถอนตัวจากกองทัพ
เพราะว่ารู้สึกผิดต่อผู้บริสุทธิ์ที่ถูกสังหารราวกับผักปลา
ซึ่งเป็นพยานปากเอกในคดีนี้ครับ
ขณะที่นายมาติน อันดานาเลขาธิการฝ่ายสื่อสารประชาสัมพันธ์

พร้อมกับบอกว่าเวลาในการสืบสวนคดี
ในเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
สมัยที่นายดูเตอร์เต้ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองดาวาวนั้นหมดลงแล้ว
เพราะไม่มีหลักฐานที่จะยืนยันความผิดของนายดูเตอร์เต้ได้ครับ
ขอบใจที่จะบอกว่าในการสืบสวนคดี